เรื่องของคนขับรถกระบะคนงานก่อสร้างสี่คน
จะไปทำงานแต่ว่าคนขับประมาท

แล้วก็ขับฝ่าสัญญาณไฟออกไปก็เป็นจังหวะเดียว
กับที่รถไฟมาถึงก็เลยชนรถกระบะคันนี้เข้าอย่างจัง

โชคดีไม่มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ดูสิ เขาแซงคันอื่นไปเฉยเลย
จะข้ามทางรถไฟเฉยเลยนะฮะทำให้รถไฟมาชน
กล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพนาทีชีวิตได้นะครับ
ขณะที่ผู้ใช้รถใช้ถนนจอดรอสัญญาณ

จู่กระบะสีขาวที่เดิมก็จอดรออยู่นะ
แต่อยู่ก็เปลี่ยนใจขับแซงรถคันอื่นขึ้นมา
แล้วก็ฝ่าข้ามทางรถไฟไปทันที
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟสายมหาชัยวงเวียนใหญ่
ขบวนที่ สี่สามสี่หนึ่ง มาถึงตรงนี้

ประตูรถและก็กระบะฝั่งซ้ายพังเสียหายยับเยินทั้งแถบเลยครับ
ส่วนหัวรถไฟก็ฉีกขาดเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดเมื่อเช้านี้เองนะครับเวลาเกือบเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
บริเวณหน้าวัดโสพนาบรามหรือว่าวัดบ้านขอมที่หมู่ห้า
ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม

นายสหรัฐหัสกุลอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถกระบะ
หลายคนบอกว่าใจร้อนจังทำไมรีบแซง
แล้วก็ข้ามทางรถไฟจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

เล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังบอกว่าเขามารับคนงานสี่คน
เพื่อจะไปทำงานก่อสร้างที่วัดสหกรขับมาตามทางปกติแหละ
แต่บังเอิญมันมีช่องอยู่ก็เลยหักรถออกจะแซงไป
แล้วก็เจอรถไฟพอดิบพอดี
ซึ่งเขาไม่ได้ยินเสียงของหวูดรถไฟเสียงเตือนเสียงอะไรเลยนะฮะ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่ตำรวจภูทรโคกขามบอกว่าขบวนรถไฟนั้นนะฮะ
ได้วิ่งมาจากสถานีวงเวียนใหญ่เพื่อจะเข้าสถานีมหาชัย
แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุซะก่อน
ซึ่งเบื้องต้นได้ประสานรถยกนำรถกระบะออกจากที่เกิดเหตุ
พร้อมทั้งจะเรียกคนขับรถไฟและรถกระบะไปสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
แต่เบื้องต้นต้องแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถกระบะที่ขับรถโดยประมาท
โชคดีนะยังไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ค่ะ